ดำเนี่ยอย่างที่ทราบเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว นะเจ็ดสิบสองปีได้นะครับก็คุณยายแล้วล่ะนะครับ ค่ะ แต่ถามว่าคุณยายมีใบขับขี่ไหมมีใบขับขี่เป็นใบขับขี่ตลอดชีพ เพราะว่ากฎหมายณ ตลอด ชีพ อืม

ขณะเกิดเหตุมีอาการวูบคล้ายไม่สบาย
รถก็เลยเสียหลักไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ไหลทาง

ส่วนตัวเองก็บาดเจ็บที่หน้าอกเช่นกัน

ว่าตกลงวิ่งไหลทางซ้ายมาตลอดยาวเลย หรือว่าวิ่ง
มาในเลนส์ปกติ อ่านี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับตำรวจ
ไปได้มาแล้วท่านดูภาพนี้ก่อน
เห็นไหม คือวิ่งมาในเลนปกติแต่เป็นช่องทางซ้ายสุด แล้วอยู่ ใช่
ดีก็เอียงไปแล้วก็ไปชนแบบนี้

รถกระบะขนส่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอยู่ที่ไหลทางอยู่แล้ว
ลักษณะการเอียงไปเนี่ย
เหมือนกับเอียงไปแบบ

มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
เพราะมันมีผลกับการแจ้งข้อหา และการ ดำเนินคดีทั้งนั้น ถูก ต้อง
มีอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ตำรวจได้ภาพมา

ใช่ค่ะจังหวะที่ทั้งสองคนตกลงมาจากทางด่วนนะคะ
ตกลงมาคนแรกก่อนแล้วก็อีกคนก็ตามมา

เพื่อจะดูว่าเอ๊ะหม้อน้ำเสียอะไรหรือไงหรือเปล่าเนี่ยถูกกระแทกเข้าไปพอดี ใช่ค่ะ
คือทั้งสองคนนี้เขาก็พยายามยืนอยู่ฝั่งไม่อยู่ที่เลน เลนรถอะ
เขาก็กลัวจะถูกรถเฉียว แต่ก็ยังโดนใช่ค่ะ แต่ก็ยังโดนจนได้
วิ่งมาเนี่ยฮะช่องซ้ายสุดแบบนี้แต่ยังไม่ใช่ไหลทาง
แต่นี่ฮะช่วงเซมาเนี่ย ปั้งเข้าไปเนี่ย
ก็ไม่มีร่องรอยการเบรกเลยถ้าดูจากคลิปภาพนะคะ
อืมกระจกแตกเลย นะ เนี่ยแหละทีเนี้ยที่ต้องไปคุยกันต่อก็คือว่าตกลงเพราะอะไร
ถึงเซเฉมาตรงนี้แล้วก็ไปชนท้ายรถเขา ค่ะ
จะวูบจะหลับในหรือจะทำอะไรอยู่ เมื่อกี้ อืม
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ปรเมฆก็คุยกับคุณจอมขวัญ
ในรายการถามตรงนะ ว่ามันมันมีผลต่อการแจ้งข้อหาดำเนินคดีทั้งนั้น
เพราะอันนี้เป็นช่วงที่ตกลงมานะ
เพราะว่าถ้าจะบอกว่า ไม่ได้เจตนา ไม่ได้ตั้งใจ
วูบหลับในมีอาการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องไปตรวจสอบดูย้อนหลังนะ
ประวัติเรื่องของการเข้ารับการรักษาด้วย อืม คุณวูบบ่อยไหม
ถ้าคุณเคยวูบแล้วคุณเคยเป็นลักษณะแบบนี้มาแล้ว
แล้วคุณก็ยังมาขับรถอีก นี่แสดงว่ามัน มันเจตนาแล้วล่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณประมาทแล้วล่ะเพราะคุณรู้ตัวเองแต่คุณยังมาขับรถ
อืม แต่เบื้องต้นแบบนี้อย่างน้อยๆก็ต้องแจ้งข้อหาเรื่องของประมาท ใช่ไหม
เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อืมครับอ่านี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับ
ที่ตำรวจได้มาเป็นหลักฐานณขณะนี้นะครับซึ่งทางภูมิกับการสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
ก็ถือว่าชัดเจนพอสมควรทีเดียวแหละสำหรับหลักฐานทั้งหมด
เหลือก็คือการตรวจสอบทางหลักนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมอย่างเช่น
ผู้ต้องหาเนี่ยผู้ที่เป็นคนขับรถเบนท์เนี่ย
ตอนนี้กำลังรอการแจ้งข้อกล่าวหาอยู่นะครับ
ขอให้รัดกลุ่มรอบครอบก่อนแล้วจะแจ้งข้อกล่าวหาทีเดียวนะ
จะต้องเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมว่านางสุรางสุพรสุขอายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ย
ภูมิกับการสพรัฐนาธิเบศพันธุรกิจกิติศักดิ์เที่ยงกมลบอกว่า
เดี๋ยวต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตเลย
และให้บอกเลยว่าตอนที่คุณอยู่ตรงนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่
แล้วพอรถเซมาถึงตรงนี้คุณทำอะไรอยู่
เพราะอะไรถึงเซแล้วไปชนเขาอะไรแบบเนี้ย นะ ค่ะ

เราจะเอาภาพวงจรปิดเนี่ยมาให้ผู้ต้องหาเนี่ยให้การไปพร้อมกันว่า
จากภาพเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นนะครับ
ที่รถขับมาด้วยระยะความเร็วต้นที่ดูเร็วขึ้นนะ
เร็วอยู่แล้วก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ
จากในกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็จะถามผู้ต้องหาว่า
มันเกิดเหตุการณ์อะไรในขณะนั้นที่ทำให้รถจากอยู่ในเลนตรง
แล้วก็เบี่ยงซ้ายออกมาเรื่อยๆจนมาประสบเหตุกับรถ
ขนส่งที่จอดเสียอยู่หลายทางนะครับ
เพื่อที่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยได้ ย้อนไปถึง
ถึงเหตุการณ์ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในรถ
แล้วทำให้การควบคุมรถนั้นมันเปลี่ยนทิศทางมาเรื่อย
จนมาชนรถที่จอดอยู่ไหลทางครับ หลังจากทราบเหตุการณ์แล้ว
เราถึงจะแจ้งข้อเก่าหาใช่ไหมคะ ใช่ครับเราก็จะเอาเหตุการณ์นี้มา
มาถามผู้ต้องหาให้ละเอียดนะครับว่าว่ามันเกิดจากการกระทำอย่างไร
นะครับที่เป็นความประมาทแล้วไปชนรถที่จอดเสียอยู่ที่ไหล่ทางครับ
ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้แจ้ง ครับก็เดี๋ยวนัดแจ้งข้อกล่าวหา
โดยที่เรา ก็หนึ่งเราก็จะมีการตรวจสภาพรถ
ว่าไม่ได้เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของสภาพรถด้วยครับ ค่ะ
ต้องส่งตรวจที่เบนซ์ด้วยครับ ถ้าฟังจากท่านผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์เนี่ย
การยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถเบนท์ไม่ได้หมายความว่าจะไม่แจ้งนะฮะ
ค่ะแต่ต้องเอาให้ละเอียดให้ชัดเจนรอบครอบรัดกลุ่มไปเลย
โดยเฉพาะเรื่องของ อาการทางจิตใจว่าอยู่ในสภาวะปกติ
ที่จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่เนี่ยเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์นี้ที่มีผู้เสียชีวิตสองศพ
ก็คือนายคริสนะครับซึ่งกำลังจะแต่งงานกับแฟนสาว
ที่นั่งอยู่ในรถกระบะแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ในปีหน้าอยู่แล้วศพของนายคริสตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่
วัดเมืองนาฏอำเภอขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
อีกคนนึงที่เสียชีวิตคือนายวุฒิชัยตอนนี้ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ่อ
นายวุฒิชัยมีครอบครัวมีภรรยาและลูกอายุสามขวบ
ทางนางสาวธิดาสุราชาอายุสามสิบปีภรรยาของนายวุฒิชัยบอกว่า
นางสุรางคนขับรถเบนท์ได้มาเจรจากลายเกลี่ยเบื้องต้นไปแล้ว
โดยบอกว่าก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป ก็เห็นท่าทีก็รู้สึกว่าเขารู้สึกผิด
โดยเขาบอกว่ายินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกอย่างจะช่วยจัดการเรื่องของงานศพให้
จะไม่ทอดทิ้งครอบครัวของผู้ตาย

ครอบครัวของผู้ตายนั้นต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัว

ทางครอบครัวของนางสุรางจะช่วยหางานและสนับสนุนให้ทุกอย่าง

นี่ก็คือความคืบหน้าของคดีนี้นะฮะ